คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของตลกสาวชื่อดังค่ะคุณตุ๊กกี้ชิงร้อย
แล้วก็ไปกล่าวหาเธอจนทำให้แฟนคลับของคุณตุ๊กกี้ไปต่อว่าเธอเยอะเลย
แล้วเธอก็เสียหายด้วยผู้หญิงคนนี้ค่ะนางสาวเพชรชมพูวงวิสุทธิกุลอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นลูกสาวเจ้าของร้านทองในเมืองพัทยาไปแจ้งความที่สพเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ข้อหามินประมาทเพราะบอกว่าคุณตุ๊กกี้เนี่ยทำให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียง
เธอเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนส่งรูปมาให้ดูค่ะเธอตกใจมาก
เพื่อนส่งรูปอินสตาแกรมของคุณตุ๊กกี้อะที่ชื่อว่าตุ๊กกี้หกหกเนี่ย
คุณตุ๊กกี้เอารูปเธอไปโพสต์ในอินสตาแกรมแล้วก็มีข้อความบอกว่าติดต่อกลับด่วนค่ะคนสวย
แล้วคนก็ไปคอมเมนต์ไงคอมเมนต์ใต้ภาพไปแสดงความคิดเห็นอะ
เรื่องเงินเหรอคะ คุณตุ๊กกี้ตอบกลับไปว่ามิจฉาชีพค่ะ
ใช้คำนี้เลย อ๋อนี่เขาแคปไว้ ใช่ แล้วก็มีแฟนคลับคนที่ติดตามคุณตุ๊กกี้ไปต่อว่าเธอเยอะมากว่าเป็นมิจฉาชีพอะ
เธอบอกว่าเธอเสื่อมเสียชื่อเสียงครอบครัวเธอก็เสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็ได้รับผลกระทบด้วย
คือถ้าเกิดเพื่อนไม่ส่งมาหนูก็ไม่รู้เรื่องรูปนั้นก็คงยังต้องแบบแชร์ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วคนติดตามไอจีเขาก็เยอะมากแบบ เรื่องเรื่องพี่ว่ามันมาจากเม้นต์นั่นแหละมามาจากเม้นต์หลายๆคน

น้องอยู่เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเข้าใจน้องเขา เข้าใจในเรื่องของการ

เพราะว่าเรามีเอกสารเรามีหลักฐานแล้วก็เราคุยกันมาก่อนแล้วไม่มีปัญหาอะไร

หมายถึงว่าหลังจากที่เขาไปแจ้งความแล้ว ใช่ใช่

น้องโอเคน้องโอเคค่ะพี่ก็โพสต์ขอโทษแล้วก็ชี้แจงไปหมดเรียบร้อยแล้ว
ก็ทั้งนี้นั้นคือ ฝากทุกคนที่ที่ได้รับข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้
มันเป็นภัยสังคมที่น่ากลัวมากเลยนะคะแล้วก็มันกำลังระบาดหนักมาก
เจตนาเราทั้งสองคนคือหนึ่งคนแน่นอนโดนกล่าวหาโดยปกป้องตัวเองไม่ผิดเลย
แต่พี่ตุ๊กกี้อยากจะบอกบอกน้องและครอบครัวแล้วก็บอกทุกคนว่า
เจตนาที่ดีของพี่ตุ๊กกี้คือเป็นกระบอกเสียงให้สังคมปกป้องแล้วก็ช่วยเหลือกันและกัน
คือเธอก็บอกว่าก็มีคนอื่นหลอกเธออีกทีเอารูปของน้องมาหลอกเธอ
ใช่เธอก็เลยพยายามจะเตือนน้องเขาว่าถูกเอารูปมาใช้นะมีมิจฉาชีพเนี่ยมาหลอกอะไรอย่างนี้นะครับ
เหตุก็คือเรื่องของสลิปการโอนเงินปลอม
ดาราหลายคนโดนกันเยอะก็เลยพยายามหาต้นต่อก็เนี่ยโพสต์ภาพ